ได้ให้ความสำคัญกับการเดินทางเยือนของผลเอกประวิทย์นะครับ
ซึ่งประเด็นส่วนใหญ่ที่ได้มีการหารือกัน
ก็เป็นเรื่องของพรมแดนแล้วก็ความร่วมมือพัฒนาทางด้านต่างๆนะครับ
ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับภาษาอังกฤษของพม่าในวันนี้
พาดหัวใหญ่นะครับเรื่องการพบกันระหว่างพลเอกประวิทย์กับนางองซานซูจีเมื่อวานนี้
โดยทั้งสองได้หารือกันเกี่ยวกับพรมแดนของทั้งสองประเทศ
ซึ่งนางซูจีก็ได้ย้ำนะครับว่าเรื่องพรมแดนไม่ควรเป็นสิ่งที่แยกสองประเทศออกจากกัน
แต่ควรเป็นเรื่องของการพัฒนาร่วมกันมากกว่า
ในรายงานยังระบุด้วยนะครับว่านางซูจีได้ให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับไทยในฐานะมิตรประเทศ
เพื่อให้เป็นตัวอย่างถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ไม่ใช่แค่ในระดับภูมิภาคเท่านั้น
แต่อยากให้ความสัมพันธ์ไทยพม่าเป็นตัวอย่างให้กับประชาคมโลกด้วย
ยังหยิบยกประเด็นแรงงานรวมถึงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย

ขณะเดียวกันในหน้าสามของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ได้มีการลงรายละเอียดการพูดคุยระหว่างพลเอกประวิทย์กับนายถิ่นจอ

โดยนอกจากประเด็นพรมแดนและความร่วมมือด้านต่างแล้ว
ประธานธิบดีพม่าได้สักถามถึงการดำเนินคดีชาวพม่า
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ระบุว่าเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
และย้ำว่ามีคดีเกี่ยวข้องกับแรงงานชาวพม่าในไทย
ประมาณ ร้อย คดีทั้งๆที่มีแรงงานพม่าในไทย

ก็ยังมีรายละเอียดถึงการพบกันระหว่างพลเอกประวิทธิ
กับพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายผู้บัญชาการทหารสูงสุด
รวมทั้งการพบกับพลโทเส่งวินรัฐมนตรีกลาโหมของพม่า
ซึ่งทั้งสองก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาพรมแดน
และการฝึกซ้อมรบร่วมกันรวมไปถึงปัญหาผู้พลัดถิ่นครับ